คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่เขาเรียกกันว่ารวมกันเราอยู่ใช่ไหม
คือเหมือนถ้ารวมกันเราจะทำอะไรก็ได้เราจะอยู่รอดได้
แต่ตอนนี้รวมกันใครอยากอยู่อยู่ไปเลยนะคะไม่มีใครยอมอยู่ด้วยแล้วนะ
เพราะที่มหาสารคามเขารวมตัวกันเล่นพนัน
มีโต๊ะกลางเต็นต์โอ้โหเต็มไปหมดเลยแล้วตำรวจเขารู้ข่าวมา
ตำรวจกับฝ่ายปกครองเขาก็เลยสนที่กำลังกันเข้าไปจับ
นี่เห็นไหม ตั้งกันแบบไม่กลัวโควิดไม่กลัวพรกรฉุกเฉินเลย
พร้อมใจกันลุกมาก พร้อมสิคุณเป็นคุณคุณอยู่ไหมล่ะ
แล้วไม่เอาข้าวของอะไรเลยเหรอ โอ้ยเวลานี้หยิบอะไรทัน
หนีให้รอดก่อนวิ่งกันป่าราบของจริงอะค่ะ
รถทิ้งหมดเลยรถกระบะจักรยานยนต์อะไรไปหมด
ขาไวสุดค่ะตอนนี้ หนีให้ทันก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
รองท้องรองเท้าเขาก็ไม่เอาไปนะเขาถอดรองเท้านั่งเล่นอยู่บนเสือ
ตำรวจมาปุ๊บรองเท้ารองเท้าเลยทิ้งหมด อันนี้ใครอะ
ก็หนึ่งในผู้เล่นตำรวจถามว่านี่อะไรอะมาทำอะไร
ก็เดินเนียนเนี่ยตำรวจกับฝ่ายปกครองเขาเอารองเท้ามาร้อยกันอะ
ยี่สิบกว่าคู่อะ ไม่มีใครเอาไปเลย ตัวใครตัวมันค่ะตอนเนี้ย
ก็ใครที่คิดว่าลืมรองเท้าไว้ก็ไปขอคืนได้นะฮะไปติดต่อเจ้าหน้าที่
ใครจะกล้าไปเขาก็รู้หมดสิว่าอยู่วงนี้คือวงนี้เนี่ยนับดูแล้วเนี่ยสามสิบสองคนนะคะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยรวบทันแค่หกคนเท่านั้นเองครับ
มีของกลางเป็นเงินสดสามร้อยสี่สิบบาทมีเม็ดมะขามแล้วก็อุปกรณ์การเล่นเบี้ยโบก
มีนาฬิกาด้วยนะคะแล้วก็รองเท้าอีกยี่สิบคู่นี่แหละค่ะดู
ตอนตั้งน่ะรวมกันมาตั้งไอ้ตอนเก็บเนี่ยเดือดร้อนเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนเก็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงวันที่สิบเจ็ดเมษายนค่ะคือจริงจริงแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาได้รับร้องเรียนมาจากชาวบ้านนะคะพอคุมตัวกันได้ก็ต้องแจ้งข้อหา
ฝ่าฝืนประกาศพรกรฉุกเฉินก่อนเลยนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
เรื่องของการห้ามชุมนุมแล้วก็ทำกิจกรรมมั่วสุม ก็นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ที่เหลืออีกประมาณยี่สิบหกคนไม่คิดว่าคงไม่รอดหรอก
อีกหกคนที่เหลือคงบอกแหละว่าใครบ้าง คือตามไม่ยากหรอกครับ
จักรยานยนต์อะไรพวกนี้รถเลิศทิ้งไว้เต็มไปหมดสพกันทวิชัยใช่ไหม
ใช่ ก็ถ้าผมเป็นหกคนนี้นะ ผมไม่ คุณจะทำยังไง
ยอมผมต้องบอกหมดนะ จะไปทิ้งเราอยู่คนเดียว ใช่ไหม ก็รวมกันเราอยู่ใช่ไหม
คนได้ยังไงใช่ไหมเออกลับบ้านไปเลยอะ